ไปดูเรื่องราวต่อไปดีกว่าเรื่องของความรู้สึก
คุณบางครั้งความรู้สึกอะไรบางอย่างมันบอกไม่ได้

มันพูดไม่ได้อะคุณบางอย่างมันต้องเก็บไว้ในใจนะ
แต่อยากรู้เหมือนกันว่าน้องเขารู้สึกยังไง

โอ้โหเท่าที่เคยดูคลิปเกี่ยวกับ สุนัขมานะ
ไม่มีคลิปไหนน่าสงสารเท่าคลิปนี้แล้ว
มันพูดได้มันคงบอกว่ายังยัง
ยังไม่รู้ตัวอีกแล้วว่าน่ารำคาญขนาดไหน

ปิดหูแล้วอีกนิดหลับตาแล้วด้วยยังไม่หยุดร้องกันอีกเหรอ

ก็แสดงออกแล้วโอ้ยขนาดนี้ยังไม่รู้กันอีกเลย

ที่เอามาให้คุณผู้ชมดูกันนะ

ก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้